ช่วงส่งท้ายนี้ข่าวนี้เขาจงใจให้ผมอ่านเลย
ไปดูครับไปดูระบำใต้น้ำฮะ
นี่ครับ ไม่ได้มีการทำภาพ
ไม่ได้มีอะไรเลยทั้งสิ้น

แต่นี่คืออากับกริยาของไอ้ตัวเงินตัวทองผมเรียกไอ้เลย
เพราะอิจฉามันคนมาดูมันสามล้านกว่าครั้งแล้ว
ตายทำคลิปยังไงให้ได้สามล้านขอไปเรียนด้วยได้ไหมเนี่ย